อีกเรื่องราวหนึ่งเป็นเรื่องของหญิงสาวเหมือนกัน

หญิงสาวรายนี้เนี่ยเขามีการโพสต์ถึงข้อความที่ระบุว่า
เขามีพระคนหนึ่งทักแชทเข้ามาในกล่องข้อความทางเฟซบุ๊คของเธอ
เป็นพระนะเป็นพระทักแล้วก็บอกว่าขอลงนะหน้าทองให้
เพื่อเสริมเสน่ห์ให้กับหญิงสาวเจ้าของเฟซบุ๊ก
แบบนี้ก็ได้เหรอคะ มาขอจะลงหน้าทองให้เลย
และล่าสุดจากการตรวจสอบนะคะก็พบว่าพระรูปนี้
อาศัยอยู่ที่จังหวัดอ่างทองถูกจับศึกไปแล้ว
สาเหตุที่ถูกจับศึกเพราะว่าตรวจพบว่ามีสารเสพติดในร่างกายด้วยนะคะ
เรื่องราวนี้เนี่ยเป็นข้อความที่มีการนำมาโพสต์นี่ไงครับ
มันเป็นการแชทกันในอินบ็อกซ์นะคะ
แล้วก็ระบุข้อความนี่ทักมาก่อนเลย
สวัสดีจ้ะศรีกาเป็นคนมีเสน่ห์นะ
แต่ความน่ารักอะไรต้องเสริมเสน่ห์อีกหน่อย
เสริมเสน่ห์อีกนิดนึงเดี๋ยวจะลงรัก
โพสต์รูปของศรีการายนี้ลงมาด้วย
ก็แสดงว่าคงไปส่องดูแล้วก็เห็นหน้าตาดีอะไรก็ตามเนี่ยนะ

อยากมีเสน่ห์มากกว่านี้ไหมเดี๋ยวพระจะไปลงหน้าทองให้

ขณะนี้ มาแบบเชิงรุกขนาดนี้เลยนะคะ
เป็นการพูดคุยกันในกล่องข้อความแล้วก็บอกว่า
พระเนี่ยระบุว่าเจ้าของเฟซบุ๊กมีเสน่ห์ต้องเสริมเสน่ห์อีกหน่อย
หากอยู่คนเดียวอันนี้ขีดเส้นใต้
หากอยู่คนเดียวให้บอกจะลงหน้าทองให้หมดทั้งตัว
พร้อมกับส่งรูปหญิงสาวเจ้าของเฟซบุ๊กไปในกล่องข้อความด้วย
ทันทีที่มีการเผยแพร่นี่แหละข้อความการพูดคุยนี้ออกไป
แน่นอนสังคมออนไลน์วิพากษ์วิจารณ์กันถึงพฤติกรรมพระรูปนี้
เอ๊ะยังไงมันเหมาะสมหรือเปล่าค่ะ
ค่ะนะคะเรื่องนี้ไปตรวจสอบนะคะ
ก็พบว่าเจ้าของเฟซบุ๊คที่ส่งข้อความหาหญิงสาวดังกล่าว
ก็คือพระสุระนันทโกหรือพระแจ๊ค
พระลูกวัดวัดเทวราชตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง
แต่ว่าหลังจากสังคมออนไลน์แชร์ภาพแล้วก็ข้อความที่พระแจ็คทักแชท
กับหญิงสาวที่หายตัวไปจากวัดนะคะ
คือเจ้าหน้าที่ไปตามตัวที่ที่วัดนะ
สุดท้ายปิดกุฏิหนีหายไปล็อกแน่นหนาไม่รู้หายไปไหน
ผู้สื่อข่าวก็เลยไปถามพระสุรพฤษขันติยุตโก
เป็นพระลูกวัดเทวราชก็บอกว่าพระแจ๊คเป็นนุ่ม
อายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี
มาบวชตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา
แต่ละวันก็ปฏิบัติศาสนกิจเช่นเดียวกับพระรูปอื่นนี่แหละค่ะ
หลังเกิดเหตุก็เดินทางไปที่วัด
นิมนต์พระแจ๊คไปพบกับเจ้าอาวาส

แต่ก็ไม่ได้ทราบรายละเอียดว่ามีการตักเตือน

เพราะว่าบวชเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานี่เอง นะคะใช่ค่ะ
มานานเนี่ยครับ เมษาในต้นเดือน เป็นพระหนุ่มนะ อายุ ครับ
ประมาณเท่าไหร่นะ ยี่สิบกว่ากับสามสิบ แล้ววัน
ทางด้านของนายแก้วชิดตะขบเป็นผู้อำนวยการสำนักพุทธจังหวัดอ่างทองเนี่ย
บอกว่าหลังเกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่สำนักพุทธแล้วก็ตำรวจสภเกตชโยเนี่ย

กำชับไปที่ผู้ที่เป็นพระอุปัชฌาย์จะต้องมีการ สกรีนที่เข้มแข็งกว่านี้ คือทักทักไปอย่างเดียวยังไม่ผิดไงแต่ถ้ามีการกระทำไปมากกว่านั้นนะผิดแน่ๆ
แต่จริงมันคือความไม่เหมาะสมแล้วนะคะกับการที่ครองพระเหลืองอยู่
ผู้หญิงเองก็ตกใจจู่พระทักมาแบบนี้